แล้วไปต่อที่สาราว่าการกอทมคุณผู้ชมค่ะ
ก็ไปเจอพ่อเมืองกรุงเทพนะคะคุณชัชชาติ
ก็ไปไม่ได้ไปคนเดียวด้วยนะคะ

ของก้าวไกลทั้ง สามสิบสอง คนนะคะ สิบสี่ เขต
ร่วมประชุมหารือแลกเปลี่ยนประเด็นเกี่ยวกับกอทม.

เพื่อพัฒนากอทมและการให้บริการประชาชน
ซึ่งกรทมมีวาระอยู่ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ประเด็น
ที่จะคุยร่วมกับพักเพื่อไทย
แล้วถอดสูตรคุยอีกแล้วนี่ค่ะก็จะเห็นแบบนี้นะคะ
คุณชัชชาติผู้ว่ากอทมบอกว่า
ตนเองเป็นผู้ว่ากอทมได้ปีกว่า
ก็ร่วมงานกับสกของก้าวไกลหลายคน
ก็ต้องขอบคุณที่มาเยี่ยมกันรู้สึกได้

หลายคนเคยเห็นโปสเตอร์หาเสียงของพักก้าวไกล

ตรงที่ว่ากรทมก็เป็นส่วนสำคัญของการเปลี่ยนแปลง
หากจะเปลี่ยนแปลงในกรทมก็จะมีผลในระดับใหญ่นะคะ
คุณชาติชาติบอกว่าการคุยกับคุณพิธาในวันนี้
ไม่ได้เรียกพิธาว่าว่าที่นายก
แต่คุยในฐานะที่นายพิธาเป็นหัวหน้าพักก้าวไกล
ที่มีว่าที่สอสอเยอะ
กรทมนั้นถือเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

และต้องทำงานได้กับทุกรัฐบาลค่ะ
ส่วนปัญหาที่นำมาคุยกันเนี่ยมีบางเรื่องนะคะ
อย่างเช่นปากท้องปัญหารถติด
ซึ่งก็จะได้นำเสียงสะท้อนจากประชาชน
มาส่งต่อให้กับนายพิธาค่ะ